เรื่องที่ต้องถอนหายใจเนี่ยยังไม่หมดนะคุณผู้ชม เรื่องอะไรครับ
เรื่องวัยรุ่นเลือดร้อนตีกันทำร้ายกัน
จากร้านเหล้าจากผับไปถึงหน้าห้องฉุกเฉิน
แล้วก็อ้างตัวด้วยตะโกนเลยกูเนี่ยลูกตำรวจ

ใช่ค่ะไปดูกันหน่อยนะคะที่เชียงใหม่ค่ะ ครับ
เพราะว่ากรณีนี้จริงมันเกิดขึ้นแต่คืนวันจัน
เพราะว่าคืนวันจันทร์วัยรุ่นเขาก็ไปรวมตัวกันที่ผับ
แถวนิมมานพอผับปิดปั๊บเนี่ยก็ไปร้านเหล้าต่อ
พอไปร้านเหล้าก็มีการเหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นอะเนาะ
เมาได้ที่แล้วตะโกนให้ของลับกัน
หลังจากนั้นก็โอ้ยเมาไม้จนมีการทำร้ายกัน
คือตามมาทำร้าย นายวิสรุตจิโนตันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงใหม่
แล้วทีนี้ขนาดส่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินแล้วเนี่ยนะ
คู่กรณีเนี่ยเป็นสิบเลยค่ะตามมามาทำร้ายถึงหน้าห้องฉุกเฉิน
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังมีนายธนพัฒน์สายยนต์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นลูกชายนายตำรวจยศร้อยตำรวจโทได้รับบาดเจ็บด้วย
แต่ว่าเมื่อเย็นวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนายศิรภพมีลือการอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เขาเข้ามามอบตัวกับตำรวจ แล้วก็สารภาพด้วยนะ ครับ
ว่ามีการชกหน้านายธนพัฒน์ผู้เสียหายจริง
ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายนายวิสรุธ
ที่ริมถนนหน้าร้านวอร์มอัพที่บอกว่าเป็นผับย่านนิมมานเหมิน
อันนี้เขาบอกว่าผมไม่ทราบคือคนละเรื่องคนละกลุ่มกัน
ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อหานายศิรภพ คนที่มามอบตัวเนี่ยค่ะ
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตราย
แก่กายและจิตใจรวมถึงข้อหาเรื่องของการทะเลาะวิวาส
ในที่สาธารณะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
จะส่งไปปรับในชั้นศาลเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ